คือสถานการณ์เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้เขาวัดเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมา
มันเริ่มมีปัญหาแล้วกับสุขภาพของประชาชนเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมดูข้างด้านนี้นะคือวัดเอาล่าสุด
แล้วเราทีมข่าวของเราเอาขึ้นมาให้ดูล่าสุดเลยนะคะ
นาฬิกาก็คือ สี่สิบห้า นาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่เขตธนบุรีกรุงเทพหนึ่งร้อยและอยู่ในขั้นสีส้มนะคะ
ขั้นสีส้มนี่ก็คือเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ

คือสิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
มันไปส้มค่อนข้างแดงเนี่ยเลี่ยงกิจกรรมในพื้นที่กลางแจ้งเถอะค่ะ

สิบสอง เขตเนี่ยนะคะเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ
มากที่สุดริมถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียน
จุดนี้ หกสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือจุดที่มากที่สุด
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นล่าสุดตอนนี้เป็นภาพจากบริเวณชั้น ดาดฟ้าของสถานีไทยรัฐทีวีนะคะ
สถานีไทยรัฐทีวีอยู่ตรงไหนอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตตรงข้ามสำนักงานใหญ่การบินไทยนะคะ
แพนไปด้านซ้าย จุดนี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดห้าแยกลาดพร้าว เป็นไงคะ หมอกจางๆและควัน ค่ะ
แต่ว่าแบบนี้ไม่ค่อยอยากจะไปอยู่ด้วยเท่าไหร่นะสูดดมเข้าไปเนี่ยก็ถืออันตรายนะ
ใช่ค่ะนี่คือจุดห้าแยกลาดพร้าว มืดแบบนี้เลยนะมัวแบบนี้เลยนะคะ
แล้วคือจุดที่เราถ่ายเนี่ยบางจุดก็จะแพนด้านขวาไปก็จะเป็นแยกสุทธิสาร
จะเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ามันมัวแบบนี้นะคะแล้วพื้นที่คุณผู้ชมเป็นแบบไหนอย่าลืมนะคะ
พูดคุยกันเข้ามานะคะแจ้งกันเข้ามานะคะอาเขตที่รองลงมา
ใครที่ยังไม่ทราบข้อมูลเนี่ยนะคะเขตที่รองลงมาที่ค่อนข้างอันตรายคือ
ริมถนนอินทรพิทักษ์เขตธนบุรี
และริมถนนดินแดงเขตดินแดง ห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ที่พูดไปทั้งหมดสี่อันดับเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
แล้วใครที่จะไปวิ่งที่สวนจตุจักรวันนี้เดี๋ยวงดก่อนนะ

เอาเช่นเดียวกับพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพนะคะสมุทรสาคร
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนค่าฝุ่นละออง
ไม่แพ้กรุงเทพเลย หกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ที่อำเภอมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร ห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จุดที่บอกไปที่สมุทรสาครเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ
พื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพอีกหนึ่งจุดค่ะนนทบุรี
ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวย ห้าสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
รองลงมาที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ด ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
นอกจากนี้นะคะเด็กเล็กหญิงตั้งคันผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวในพื้นที่
ที่กล่าวไปทั้งหมดนี้นะคะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้ง
แต่ถ้าจำเป็นในการเดินทางออกนอกบ้าน
มีกิจมีธุระต่างเป็นเวลานาน
ควรสวมหน้ากากอนามัยนะคะ

รวมถึงป้องกันโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจ
รายงานกรมอุตุนิยมวิทยาคาด
ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ที่เขาบอกว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มร้อยละยี่สิบของพื้นที่ลักษณะเช่นนี้
จะทำให้ปริมาณฝุ่นละอองที่รายงานไปสะสมในพื้นที่ต่างลดลง
แต่เคยย้ำไปก่อนครั้งที่แล้วแล้วว่า
ถ้าสมมุติว่าฝนลดลงหลายคนอาจจะมองว่าฝนก็จะชาร์จล้างฝุ่นไง
ลงมาที่พื้นแล้วก็ไหลลงท่อไป
เขาก็ไม่ลงไปขนาดนั้นนะเขาลงไปแค่นิดเดียว
เพิ่งชะล่าใจออกไปไหนก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิม

วันนี้ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานี่เองนะคะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แสดงความห่วงใยประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

บอกว่าเช้าวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑล
ฝุ่นละอองอยู่ในระดับเกินเกณฑ์มาตรฐาน
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแผนที่เตรียมไว้แบบเร่งด่วนเลย
และขอความร่วมมือสถานที่ก่อสร้างต่างๆโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ
ลดการระบายฝุ่นและมลพิษทางอากาศช่วงนี้ให้หน่อย
สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอก

แล้วตอนนี้เริ่มมีการประชุมแล้วสำหรับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ไขปัญหานี้เร่งด่วนค่ะ